มาที่อีกหนึ่งอันกันบ้างดีกว่า วันนี้ สิบหก
อ่าสิบหก เป็นวันสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่หลายคนก็ลุ้นๆว่า
วันนี้จะได้หรือว่าจะร่วงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่ฮือฮาในโลกโซ
กันอยู่ตอนนี้เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ตัวเงินตัวทองขนาดมหึมาเนี่ย
ปีนกำแพงบ้านหลังหนึ่งคอหวยไม่พลาดตีเลขเด็ด

Jurassic World เสียงกรี๊ดเหมือนกัน ใช่จังหวะปัดหักคุณนี่จระเข้ปะเนี่ย
คือใหญ่มาก จริงตกใจตัวจะเท่าประตูบ้านอยู่แล้วค่ะ
ใช่นึกว่าแบบหลุดมาจากภาพยนตร์นะคะ คลิปนี้เนี่ย
ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยค่ะในสังคมออนไลน์เพราะว่าตัวเงินตัวทองขนาดยักษ์
ตัวนี้กำลังปีนเข้าบ้านหลังหนึ่ง ทุกคนตกใจเหมือนพวกเรานี่แหละ
เห็นแล้วก็ อื้อหือ ขนาดนี้มีด้วยหรือนะคะ บางส่วนก็สงสัยว่า เอ๊ะ
มันเป็นตะกรวดหรือเปล่า นอกจากนี้บางรายเนี่ยก็แน่นอนเกิดเหตุการณ์แบบนี้
บ้านเลขที่อะไรคะผู้โพสต์ ผู้โพสต์ก็บอกมาอย่างโดยดีนะคะ
ว่าเลขแปดห้าสี่แต่ภาพบริเวณที่แชร์กันสังเกตดีๆจะมีเหล็กดัดคนช่าง
เห็นสะบัดหางแล้ว รู้สึกจะกระเดียม นิดหน่อย เออ แข็ง แรงจริงเลย
คือ ถ้าเด็ก ใช่ค่ะ บ้านเลข ที่ แปดห้าสี่ ก่อน โอ้ใหญ่ มาก ไม่เคย เห็น
เออ ช่าง สังเกตบริเวณเนี่ยเหล็กเหล็กดัดข้างๆ นะคะ เหล็กดัดอยู่ไหนเห รอ อ๋อ
ซึ่งนายอัธนัยไทยยืนวงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นี่ไง วงให้ แปดสิบสี่
ถามปุ๊บมาปั๊บ เรียกปุ๊บมาปั๊บ

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ
ว่าในภาพคือตัวเงินตัวทองไม่ใช่ตะกรวด

ใช่เขาบอกว่าเขาเห็นมาตั้งแต่เล็ก
ตัวนี้เนี่ยคืออื้อหือผม
โอ้ยลำบากใจ ชื่อเซรีน่าเดี๋ยวก่อน ชื่อเซรีน่า เซรีน่า
จะบอกว่าตั้งชื่อตามนักร้องที่น้องสาวชื่นชอบ
เซเลน่าโกเมสหรือเปล่า เขารู้หรือยัง
ไม่รู้เมลไปบอกไหม ไม่เอานะ เมลพร้อม ภาพ ไม่เอา เดี๋ยว
กำลังจะมาคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอ ไม่ดีไม่ดีนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ในภาพเนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วง สิบเอ็ด โมง
วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะภายในบ้านพักย่านปริมณฑล
เซรีน่าเนี่ยชื่อชื่อไม่เข้ากับตัวเลยเนาะ
ไปแล้วก็ เออโอเค
เซรีน่าสุดสวยเนี่ยนะคะ ก็พยายามจะปีนส่องกระจก
บริเวณข้างประตูบ้านแล้วก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่ค่ะ
ก็เลยต้องให้คนงานที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยนำเชือกมาผูกบ่วงลากเจ้าเซรีน่ากลับใต้ถุนบ้าน
ใช้เวลายื้ออยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ

โตกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะ
ยังจะโตได้อีก ไม่โอเคนะคะ
ซึ่งนายอัธนัยค่ะระบุว่าทำเลที่ตั้งของบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับป่าชายเลนค่ะ
ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่มีตัวเงินตัวทองมาอาศัยอยู่ โดยส่วนตัวเห็น
เจ้าเซรีน่ามาตั้งแต่สมัยตัวเล็กๆนะคะ จนกระทั่งค่อยๆ เติบใหญ่ และใหญ่มหึมาเท่าประตูเท่าที่เห็น กินอะไร
เข้าไป ใหญ่ขนาดใช่ คืออยากรู้มากว่าบ้านอยู่แถวไหนทำไมอุดมสมบูรณ์อะไรขนาดนี้
เขาบอกป่าชายเลนปริมณฑลนะคะ

ก็บอกว่าเซริน่าเนี่ยมักจะคลานเข้าบ้านเป็นประจำ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยฟาดหางโดนทรัพย์สินในบ้านได้รับความเสียหาย
แล้วก็สังเกตดูในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงสุนัขเห่านะคะ

แต่พอได้ยินสุนัขเห่าต้องรีบนำเข้ามาภายในบ้าน
เพราะเป็นสัญญาณค่ะว่า เซรีน่าไม่โกเมส อ๋อ
กำลังเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวนะคะ
ทำให้บางครั้งเนี่ยเซเรน่าก็เอาหางฟาดสุนัขด้วย

ส่วนหลายคนถามไถ่กันเข้ามาเลขที่บ้าน
ยืนยันว่า แปดห้าสี่ จริงๆสำหรับเจ้าของบ้านนะคะ
ส่วนเหล็กดัดที่มีคนทักเข้ามาว่าคล้ายเลขแปดสี่
คุณอัธนัยเจ้าของบ้านก็บอกอืมเออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะ

จริงแล้วเป็นเทรนด์ใหม่ก็ได้นะ

ฉันว่าเจอแบบนี้ขโมยกลัว
แต่เลขคล้ายกันกับบ้านดิฉันนะ

อันนี้แปดสี่เนี่ยบ้านพี่มิ้วว่าสี่สิบแปด

ไม่ได้ใบ้หวยอะไรแต่แค่เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง

อยู่หน้าบ้านเดินไปเดินมาจริง

ใช่คือพี่มิ้วเคยไปทำสกรูปข่าว

เรื่องของตัวเฮีย ไม่ใช่คำพูดที่หยาบ อืม
คำเรียกที่ถูกต้องคือตัวเฮียค่ะ

ใช่ก็เลยปรับเปลี่ยนคำพูดเป็นตัวเงินตัวทอง

มิ้วเคยไปทำข่าวที่สวนลุม

เยอะจริงคนไปเที่ยวนอนอาบแดด
นอนเล่นคุยเล่นเขาก็เดินผ่านไปผ่านมา
นึกว่าเขานอนอาบแดดคุยเล่นอยู่

คนนอนตัวเฮียก็เดินผ่านไปผ่านมา

ทำรายงานข่าวออกอากาศในทีวีนี่แหละ
ก็เรียกว่าตัวเฮียจริงต้องเรียกแบบนี้
แล้วก็จะเห็นตามท่อน้ำเนี่ยจะมีเยอะแถว
แต่ก่อนเนี่ยธรรมเนียบรัฐบาลก็จะมีท่อน้ำ

ทำไม เป็นประเด็นที่
ก็เรียกชื่อจริงไม่ได้หยาบไม่ได้หยาบ

ก่อนหน้านี้เขามีความพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นวรนุษย์จำได้ไหม
เกิดเป็นประเด็นแบบยิ่งใหญ่มาก
วิทยาศาสตร์ของเขาคือวรณัสเวเทอร์
ก็เลยแปลงเป็นไทยก็คือวรนุษย์

แต่เอาจริงก็คือว่าชื่อเขาแบบไหนก็เป็นแบบนั้นคือ
มนุษย์นี่แหละที่เป็นคนกำหนดว่าคำนี้หยาบ
คำนี้เป็นคำหยาบคายเป็นคำด่าทอจริงไม่นะ

ก็จะบอกตลอดเลยว่าชื่อจริงแล้วคือตัวเฮีย
แล้วก็ถ้าเจอหรือถ้าฝันถึงตีเป็นเลขอะไร

เริ่มแบบมีหลายเลขให้ต้อง ตีความกันนะคะแต่ว่า
เห็นคลิปนี้แล้วนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
แล้วเป็นแบบว่าตอนจบคือเขาเฉลยว่านี่หนังนานแล้วนะคะ

คุณยายเอาวัวเลี้ยงจราเข้ตัวนี้จนโต

ฆาตกรไล่ฆ่าคนอารมณ์อารมณ์ นี่นี่

เขาเลี้ยงหรือเปล่า ให้กินอะไรทำไม ตัวใหญ่ แบบนี้ใช่ ให้ กินอะไร
เพราะว่าตอนนั้นเขาเลี้ยงด้วยวัวตัวใหญ่เลย

และตอนนี้คุณผู้ชมกำลังเสิร์ชในกูเกิลอยู่